ส่วนผลงานของเมืองทองยูเต็ดไปดูกันหน่อยครับ
สโมสรตัวแทนจากไทยก็บุกไปเสมออุณซาคุณใดได้นะครับ
ถึงเกาหลีใต้ ศูนย์ศูนย์ ก็ทำให้ผ่านสามเกมพวกเขาเป็นรองจ่าฝูง
แต่มีข่าวร้ายนิดนึงนะครับธีรทรบุญมาทันเนี่ย

เกมนี้ ศูนย์ศูนย์ โอกาสของชนาธิปสงกระสินนะครับนาทีที่
แล้วก็ธีรสินแดงดาทีหกสิบหกเนี่ยหลุดเดี่ยวไป
แต่ว่าถูกคิมยองแดนเนี่ยเซฟถึงสองครั้งนะครับ
นี่ครับจังหวะหลุดแทงทะลุช่องนะครับ
เดี่ยวไปแล้วยิงเต็มด้วยซ้ายยังปัดไปได้

สื่อต่างชาติก็บอกเลยว่าทั้งอาโอยามะแล้วก็เซริโอนะครับ
ถือว่าเป็นกำแพงหินที่ไทยเมืองทองนั้น บุกไปเก็บหนึ่งแต้มสำเร็จนะครับ
ส่วนอาการของธีรทรเดี๋ยวดูตารางคะแนนนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็คาชิมาเลอร์นะครับชนะบิสเบนเมื่อวาน สาม

แต่ดูสิครับอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับ หก ห้า สี่ แต้ม

จริงผ่านครึ่งทางไปแล้วเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าเมืองทองจะเข้ารอบหรือเปล่า
แต่เพียงแค่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นเท่านั้นเองนะครับ
ที่ถูกอีวานโควาเซคนะครับกองหน้าของอุซาคุณได
เตะในจังหวะที่กำลังจะเข้าบล็อก
เหมือนกับจะเข้าไปขโมยบอลแต่ว่าโดนเตะเต็มเลยนะครับ

ซึ่งสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวออก
แล้วก็ให้พิพัฒนโชยาไปเล่นแทน
ล่าสุดทางนายแพทย์พรเทพมามณีนะครับ

อาการของอุ้มมีแนวโน้มที่จะหนัก
เนื่องจากว่าเจ็บเอ็นร้อยหวายข้างซ้าย
แล้วก็จะเช็คอาการอย่างละเอียดนะครับกลับมาถึงไทย
อุ้มจะมาก่อนนะครับถึงประมาณเที่ยง
เพื่อร่วมทีมจะมาถึงประมาณบ่ายสามนะครับ
อาการก็เริ่มดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
ก็เดินพอลงน้ำหนักได้แต่ก็ค่อนข้างมีกระเพลกนิดหน่อยนะครับ
แต่คราวนี้วางแผนไว้ว่าอย่างนี้ว่า
เดี๋ยวเราจะกลับกัน ถึงสุวรรณภูมิพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ ตรงเข้าไปโรงพยาบาลไปเช็คเลย

บาดเจ็บของธีรทรเนี่ยพี่ซิโก้ในฐานะกุญสือทีมชาติ
มีการโพสต์สื่อโซเชียลบอกว่าจะมีใครเจ็บอีกไหม

ก็ภาวนาบอกว่าไม่อยากให้อุ้มนั้นเจ็บหนักนะครับ
เพราะว่ามีโปรแกรมสำคัญเจอซาวดีอาราเบียกับญี่ปุ่น

ว่าจะได้ไปต่อในฐานะไหน

ใช่ครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ส่วนสีสันหลังจากที่เสมอได้นี่ครับ
ท่าโรยเกลือนะครับของอดิษรพรมรักนะครับ

จำได้ไหมที่มีเชฟของตุรกี

นี่ มันต้องอร่อยขึ้น

โรยใส่หัวคือถ้าโรยเกลือไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเบิร์ดกันหรือเปล่า โรยเกลือเสียงดังมากเลยดังเพี้ยเลยอะโอ้โห ครับ ไม่รู้อาหารจะอร่อยขึ้นแบบผม
ลองทำนะท่านี้ ไปซื้อเกลือมาที่ห้างประมาณสักถุงละสิบบาท ผมโรยเกลือแล้วแม่ก็ออกมาบอกเหมือนกัน ครับ อ่า